พาคุณผู้ชมไปดูสภาพความเป็นอยู่ค่ะที่เพิงพักภายในอู่รถนะคะ
เป็นรถร่วมขอสมกสายหนึ่งสองเจ็ดอยู่แถวแถวเล่งเนยี่สองนะคะ
ที่บางบัวทองนนทบุรีคือพนักงานของรถร่วมคันนี้เนี่ย

เพราะว่าเจ้าของอู่บอกว่าไม่ทำกิจการต่อแล้วด้วยวิกฤตโควิด สิบเก้า
ทีนี้ค่ะปัญหาก็คือพนักงานเหล่านี้เขายังอยู่ที่บ้านพักที่อยู่ในอู่รถ
แต่ปัญหาคือโดนตัดไฟแล้วนี่เขาจุดเทียนกันนะคะ
เนี่ยค่ะสิบสองห้องไม่มีไฟฟ้าใช้
บ้านไม่มีเตาแก๊สต้องแบบโอ้โหใช้ฟืนอะ

เขาก็บ่นร้อนกันสิอากาศอบอ้าว

เจ้าของที่ดินบอกว่าถ้าใช้ไฟ

เพราะเขาไม่มีงานทำก็ต้องทนกันอยู่แบบนี้ค่ะ

เจ้าหน้าที่จากสำนักงานแรงงานจังหวัดนนทบุรี

ไปที่อู่รถแล้วก็บอกว่าห้าพฤษภาคม
เดี๋ยวจะมารับตัวแทนของพนักงาน
ว่าทางบริษัทจะมีนโยบายช่วยเหลือยังไง
และแรงงานจังหวัดกับประกันสังคม

ตอนนี้ก็เลยไม่รู้ว่าจะได้รับการช่วยเหลืออย่างไรบ้าง
ก็ต้องอยู่แบบไม่มีไฟฟ้าใช้กันไป
นายสุรพงศ์นรภัยประธานสภาเทศบาลเมืองบางบัวทอง
และทางบางบัวทองมูลนิธิก็ไปเยี่ยมนะคะ
พอรู้ว่าถูกตัดไฟก็มอบเงินให้สองพันบาท
เพื่อนำไปใช้จ่ายก่อนในเบื้องต้น
ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปคุยกับนางสาวช่อลัดดาชุ่มแสง
กระเป๋ารถเมย์สายหนึ่งสองเจ็ดนะคะ
บอกว่าตอนแรกที่รู้ว่าบริษัทปิดตัว
ถูกเลิกจ้างกระทันหันช็อกมาก
ไปไหนต่อไม่เป็นเลยเพราะว่า
สิ้นเดือนนี้เจ้าของพื้นที่จะให้ย้ายออกแล้ว
เพราะว่าทางบริษัทไม่ต่อสัญญา
เธอเป็นกระเป๋ารถเมย์มายี่สิบกว่าปี
อยู่ที่นี่มาตลอดไม่มีบ้านเป็นของตัวเองอะค่ะ
ตอนนี้กังวลมากคือมันไม่ใช่แค่ไม่มีงานไม่มีเงิน
ตอนนี้จะไม่มีที่อยู่เอา
กลัวว่าต้องพาครอบครัวพาหลานสาวสามขวบ
เป็นคนเร่ร่อนไม่มีเงินติดตัวเลยนะคะ
ประกันสังคมก็ไม่รู้ว่าจะได้เมื่อไหร่
บริษัทต้นสังกัดก็ไม่รู้ว่าจะช่วยเหลือยังไง
ตอนนี้มืดแปดด้านไปหมดค่ะ
ทางตลาดเขาก็ตัดน้ำตัดไฟเพราะว่า
เท่าแก่เลิกจ้างแล้วเท่าแก่เลิกเช่าที่แล้ว
พวกหนูก็โดนตัดไฟเมื่อวันที่สามสิบตอนเก้าโมง
พวกหนูก็อยู่ทนอยู่เพราะว่าหนูไม่มีบ้าน
หนูก็เลยบอกว่าเดี๋ยวขออยู่ให้เคลียร์ตรงนี้จบก่อนว่า
บริษัทจะมีอะไรช่วยเหลือไหมอะไรอย่างนี้
เพราะว่าถ้าได้เงินตรงนี้หนูก็ต้องขยับขยายไปเช่าที่อื่นอยู่
เพราะหนูก็ไม่มีตังค์แล้วหนูไปตอนนี้หนูก็ไม่ยิ่งไม่มีเงินเลย
หนูก็ต้องรอเงินเยียวยาหรือไม่ก็เงินประกันสังคมที่ว่าจะเข้ามา

หนูไม่มีบ้าน
ไม่มีบ้านไม่มีอะไรเลยพี่เงินหนูก็ไม่มี

ว่าหนูอยู่ตรงนี้มายี่สิบปีแล้วพี่
แล้วถ้าเกิดมาย้ายตรงนี้หนูก็คือจบแล้วอะพี่

ถ้าไม่ได้เงินเยียวยานี้เลยหนูก็ไปไหนไม่ถูกพี่
ดีว่าตลาดก็ให้ช่วยต่อไฟให้ต่อได้เดือนหนึ่ง ไม่มีบ้านด้วยแล้วก็ไม่มีเงินด้วยพี่
บ้านถ้าหนูได้เงินตรงนี้หนูก็ต้องมาหาเช่าบ้าน พามาจำล่วงหน้าก็สามพันแล้วไหว
ค่าบ้านอีกเดือนสามพัน หนูก็ไม่รู้จะทำไงพี่
อีกหนึ่งคนนะคะคือนางทิพย์ลาวันตันเรืองวัยห้าสิบแปดปีหรือว่าป้าหญิงค่ะเป็นกระเป๋ารถเมล์สายหนึ่งสองเจ็ดเหมือนกันเธอบอกว่าสิ่งที่กังวลใจมากที่สุดตอนนี้ไม่ใช่ตัวของพวกเธอเองนะ
พวกเธอเนี่ยโตแล้วเป็นผู้ใหญ่กันแล้วผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านปัญหามาเยอะ
สิ่งที่เธอห่วงที่สุดก็คือเด็กที่อาศัยอยู่ในเพลิงพักด้วยกันเนี่ยแหละค่ะ
บอกว่าอยากวอนขอผู้ใจบุญที่พอจะช่วยเด็กกลุ่มนี้ได้นะ
งเคราะห์ของจำเป็นมาให้หน่อยอย่างพวกผ้าอนามัยนมเด็กชุดนักเรียน

เด็กยังไม่มีชุดนักเรียนแม้แต่คนเดียวค่ะ

พ่อแม่เด็กก็ไม่รู้จะหาที่ไหนมาจ่ายให้นะคะ
ไปกว่านั้นก็คือนอกจากคนกลุ่มนี้
อาจจะต้องกลายเป็นคนไร้บ้านแล้ว
เด็กที่อยู่ด้วยกันก็จะกลายเป็นคนไร้บ้านเหมือนกัน
แล้วสิ้นเดือนก็จะต้องย้ายออกแล้วอะค่ะ
เพราะว่าผู้ใหญ่เนี่ยเขาก็มีสามารถที่จะดูแลตัวเองได้
แต่เด็กเนี่ยเขาพูดกับเราไม่ได้ค่ะว่าเขาต้องการอะไร
เราเราเป็นฝ่ายที่เราจะต้องดูแลเขาอะค่ะ
ก็อยากได้เป็นพวกของเด็กใช้ค่ะ
อย่างหนึ่งผ้านามัยเนี่ยสำคัญมากนะคะ
เด็กเขาก็ไม่กล้าบอกกล้าพูด
ที่เราจะบอกเราเขาอายอะค่ะเด็กอะ
และอย่างนมเนี่ยอย่างขนมเนี่ยนะคะอย่างนมอย่างขนมเนี่ยมันก็เป็นเป็นสิ่งที่เป็นกิจวัตรประจำวันของเด็กอะค่ะ
ตื่นมาก็ร้องแล้วว่าจะทานนมทานนู่นทานนี่เราก็ขอความเมตตาจากผู้ใหญ่ใจดีอะค่ะนะคะ
หญิงบอกว่าตั้งแต่เกิดเรื่องมาเนี่ยนะคะบริษัทต้นสังกัดไม่เคยมาดูแลไม่เคยเยียวยาอะไรเลย
ประกันสังคมที่จะได้จะได้ช่วยเหลือยื่นเรื่องไปก็ยังไม่มีทีท่าจะได้รับ

ส่วนประเด็นเรื่องที่ สิบสอง ครอบครัวต้องย้ายออกจากเพิงพักสิ้นเดือนพฤษภาคมนี้
ไม่มีใครมีเงินติดตัวสักบาทเดียวก็เลยยังไม่รู้เหมือนกันว่าชีวิตต่อไปนี้จะอยู่กันยังไง
สำหรับการเจรจากับบริษัทต้นสังกัดก็ต้องรอวันอังคารที่ห้าพฤษภาคมนี้
ซึ่งก็ไม่รู้อีกว่าจะมีการยืดเยื้อหรือว่าจะได้รับคำตอบอะไรบ้างนะคะ
จริงเรื่องนี้เราเสนอมาก็พักใหญ่แล้วเหมือนกัน
ก็หวังว่าจะมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปช่วยเหลือคนกลุ่มนี้ด้วยนะคะ